ฉาอิจฉา เอาจริง
หมด เอาไปทิ้ง
ซื้อมาดูเล่นแรกบอกเป็นหมูแคะ

พัน พอเลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็โต
โตเป็นใหญ่ก็ไม่คิดว่ามันจะตัวใหญ่ขนาดนี้
ตอนเลี้ยง ก็
มันก็โตเรื่อยๆไม่รู้จะทำไงก็ต้องเลี้ยง
มันไปอย่างเงี้ย มันก็จะเล่นกับแมว แมวจะขี่หลังเล่น
เล่นไปเล่นมามันก็เกาเกาจนรำคาญมันก็หนีเข้ากรงนั่นแหละ
เอา เล็กก็ไม่ค่อยลงไอ้ไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวขาวไม่ค่อย ไอ้ไอ้ ตากินหนมอะ กินหนมอะ
งนอน อะที่ไหน อะแมวอยู่ไหน นั่งดีๆนั่งดีๆ
ได้ดิ เห็นไหม

อันนั้นนี่นะ
มา มา มา หน้านี่

เจ๊

ไปทีหน้าครับโก ทีหน้าครับ
แกล้งเขา แกล้ง